โอ้โหเขาก็มีการแชร์ภาพเยอะแยะมากมาย
เป็นภาพที่เป็นมุมน่ารักนะครับ
เหล่าบรรดาทหารที่เขามาจากต่างประทงต่างประเทศ
มาเมืองทงเมืองไทยมาช่วยเหลือเหล่าบรรดาน้อง
ที่เขาติดอยู่ในถ้ำเนี่ยนะครับ เนี่ยตะมุตะเมะแบบนี้มากันเยอะโอ้โหแล้วเขาติดอกติดใจบาง
นั่นก็คืออาหารนี่แหละ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง คนไทยใจดีครับโอ้โหเตรียมน้ำเตรียมท่าเตรียม โอ้อาหารไทย ใช่

เหล่าบรรดาทหารจากเมืองนอกได้ทานกัน

โอ้โหเขาก็แห่แชร์ภาพ
แล้วก็แซวความน่ารักของเหล่าบรรดาทหารต่างชาตินี่แหละ

นี่แหละครับไปได้อาหารมาจากโรงครัวพระราชทานนะครับ

ฝรั่งมังค่าได้ทานไปว่าโอ้อร่อยดี

ข้างในเป็นข้าวเหนียวมีไส้กล้วย

แต่ว่าผักที่เอามาด้วยเนี่ยมันเหนียวไปหน่อย

มันเป็นใบตองที่เขาห่อเอาไว้กินไม่ได้ครับ
มันเป็นเรื่องเล่า

ก็ไม่ได้กินแซว รู้ได้ไง เอากินจริงเหรอ ก็ว่ากันไปแล้วนอกจากนี้ยังมีอีก ถ้าไป เป็นมุมน่ารักน่ารักไงคุณ ค่ะ

ก็ต้องกินขนมจีนน้ำเงี้ยว ใช่ ฝรั่งเขาก็กิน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
รสชาติมันกลมมีเผ็ดบ้างนะมีเค็มเปรี้ยวเปรี้ยวผสมกันอร่อยถูกอกถูกใจ
เป็นอีกหนึ่งแง่มุมนะครับที่เรามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน
หลังจากที่เรานั้นก็พยายามลุ้นกันเหลือเกินว่าเมื่อไหร่นั้นจะได้พบเจอกับน้อง
แล้วก็โค้ชที่รวมแล้วสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ
ตอนนี้เหลือเพียงแค่อย่างเดียวเราย้ำกันนะครับ
เหลืออย่างเดียวก็คือการนำตัวทั้งสิบสามคนนั้นออกมาให้ได้อย่างปลอดภัย
ใช่ค่ะยังไงก็ลุ้นไปพร้อมกันนะคะกับทางไทยรัฐทีวี